มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นความสูญเสียของวงการนักร้องลูกทุ่งนะฮะ
เพราะว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่กาลสินนะครับช่วงเย็นเมื่อวานนี้
แล้วก็ทำให้นักร้องลูกทุ่งสาวคนนี้ที่เป็นดาวรุ่งในวงการลูกทุ่ง ค่ะ
อายุเพิ่งยี่สิบห้าปีนะฮะชื่อว่าติ๋วทิติยานะครับ
เนี่ยเพลงดังของเธอนะครับอ่าปรากฏว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้เธอเสียชีวิต ค่ะ
เอาไปฟังเพลงของเธอหน่อยก็แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเล่าเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นให้ฟังนะครับ
นี่ฮะติ๋วทิตยานาธาม
หรือว่านางสาวกริตยาแสงสุกอายุยี่สิบห้าปี
นักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งเจ้าของเพลงน้องบอดีหรืออ้ายคิดมีใหม่
อยู่ค่ายนาไทม์เรคคอร์ด ค่ะ
ก็เลยชื่อทิตยานาธาม

เมื่อวานนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่กรสินนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นอุบัติเหตุรถชนกันหลายคัน
มีคนบาดเจ็บติดอยู่ในรถคันหนึ่งนะฮะทั้งคนนั่งและคนขับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสายกรสินยางตลาดตรงข้ามศูนย์คูโบต้ากาลสิน
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยที่เกิดเหตุเจอรถยนต์ฮอนด้าแจ๊สสีเทานะฮะอ่า
พุ่งตกลงไปข้างทางในรถมีผู้บาดเจ็บสองคนเป็นผู้ชายกับผู้หญิงอาการสาหัส
ผู้หญิงเนี่ยชื่อนางสาวกฤติยาแสงสุขอายุยี่สิบห้าปีหรือว่าติ๋วทิตยานาธามนักร้องลูกทุ่งสาวนะครับ
ส่วนอีกคนนึงชื่อว่านายวิศวนาศมูลสารอายุยี่สิบห้าปีนะฮะ
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเต็มที่แล้วสุดท้ายเสียชีวิต
คนขับเป็นผู้หญิงบาดเจ็บ มีรถกระบะส่งสินค้าของบริษัทเอกชน
ด้านหน้านี่ก็พังเสียหายยับเยินคนขับกับผู้โดยสารที่เป็นผู้ชายบาดเจ็บเล็กน้อย
อีกฝั่งหนึ่งของถนนมีรถกระบะสีเทาป้ายแดง สภาพด้านท้ายฝั่งคนขับ
ถูกชนจนพังเสียหาย ซึ่งจากการตรวจสอบกล้องหน้ารถที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
พบว่ารถเก๋งสีขาวและรถกระบะส่งของ ซึ่งคาดว่ารถเก๋งสีขาวเนี่ย
แล้วรถกระบะส่งของเนี่ยจะเป็นของนักร้องลูกทุ่งสาวด้วยนะครับ
ขับชนท้ายกระบะก่อนก่อนจะเสียหลักพุ่งชนเกาะกลาง
แล้วก็ไปชนรถฝั่งตรงข้ามอีกสองคันแล้วพุ่งตกลงข้างทาง
ซึ่งทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีได้สอบถามไปยังต้นสังกัดนะครับ
บอกว่าตามประเพณีบ้านเกิดของนักร้องสาวหากเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
จะไม่มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพโดยครอบครัวจะจัดงานชาปนกิจศพ
ให้กับติ๋วธิติยานาธามในวันศุกร์ที่ห้าเมษายนนี้
ที่วัดบ้านหนองสองห้องอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
ติ๋วทิติยาเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวนะฮะ
เริ่มต้นเข้าวงการจากการเดินสายประกวดร้องเพลง
แล้วไปคว้ารางวัลชนะเลิศเวทีลูกทุ่งมุ่งสู่ดาว
ก่อนจะมาเซ็นสัญญาเป็นนักร้องในสังกัดนาไทม์เรคคอร์ด

ค่ะยังอายุน้อยอยู่เลยกำลังเป็นดาวรุ่งด้วยนะคะ